ไปดูหนึ่งเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจได้
เราเคยนำเสนอไปแล้วหนุ่มนักศึกษาช่างยนต์ที่เขาพิการครึ่งท่อน
มีแค่ด้านบนเขาไปโพสต์ขอโอกาสอยากจะฝึกงานอยากจะมีงานทำสุดท้าย
เขาก็ฝันเป็นจริงโตโยต้ารับให้เป็นนักศึกษาฝึกงานแล้ว
บอกว่าจะสารฝันของตัวเองให้สำเร็จนะครับ
ไปดูกันหน่อยนี่ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากเลยครับ
น้องคนนี้คือนายชาตรีกรวัชรธาดาอายุยี่สิบสองปี
เป็นนักศึกษาปปชปีสองสาขาช่างยนต์วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่
พร้อมด้วยนางธนาพรพรมสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
ก็เดินทางไปยังบริษัทโตโยต้านครพิงจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ริมถนนสายเชียงใหม่ฮอด
ไปกันเมื่อวานนะไปยื่นเอกสารการฝึกงาน ก็มีคุณเกรียงไกรพิทักษ์ชัชวานกรรมการผู้จัดการบริษัท
รอให้การต้อนรับแบบนี้นะครับนายเกรียงไกรยืนยันว่าบริษัทเนี่ยยินดีรับ นายชา
ว่าต้องฝึกงานในสถานที่ประกอบการหนึ่งปี
แล้วบริษัทยังทำประกันอุบัติเหตุเพื่อคุ้มครองชีวิตให้ด้วย
มีค่าตอบแทนให้เดือนละหมื่นกว่าบาทด้วยตลอดการฝึกงาน๑ปีนะ
ฝึกงานมีเงินเดือนด้วยนะครับที่นี่
โอกาสนี้ครับนายชาตรีหรือว่าตอสนี่แหละเขาบอกว่าขอบคุณมาก
ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานทุกคนรวมไปถึงประชาชนที่
ส่งกำลังใจให้เขาเยอะมากในเฟซบุ๊กเนี่ยพอโพสต์ไปนะ
โอ้ยคนแชร์กันรึ่มเลยแล้วก็พิมพ์เข้าไปให้กำลังใจเขา
แล้วก็รับปากว่าผมจะตั้งใจฝึกงานให้สำเร็จตามความฝัน
นี่โอ้โหมีการให้มงให้หมวกกันด้วย
ไปทำความรู้จักกับหัวหน้าช่างเพื่อนร่วมงาน
แนะนำสถานที่ขณะเดียวกันก็ให้เจ้าหน้าที่แผนกช่างเนี่ย
เขาบอกว่าก็ร้องขอให้นายชาตรีโชว์ลีลาหน่อย
แสดงวิวแชร์ให้ดูหน่อยนะฮะอยากให้ทำให้ดูหน่อย
น้องชาตรีเขาเคยเป็นหนึ่งในนักเต้นบีบอยวิวแชร์คุณรู้ไหม

เขาก็เลยแสดงให้ดูเพราะเขาไปประกวดชนะ
Thailand Got Talent ปี สองพันสิบสี่ มาแล้วอะ

สุดยอดอะนะฮะเราเพิ่งรู้มาก่อนว่าเขาไปแสดง บีบอยของวิวแชร์

ความสามารถรอบด้านแบบนี้แล้วขอให้ทำตามความฝันได้
ประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ